นี่ก็ได้ ได้ไปแล้ว

วดแล้วนะ ผมเลย ของเงินเขาเยอะฝัน เนี่ยเนี่ย

คนจีนอะ คนจีนเนี่ย

ประมาณนั้นใช่
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วลงแล้วเอาอีกเหรอ

เหรอ

จุดกันอยู่ เนี่ยทูบเขาซื้อกันมาฉันซื้อมาสองห่อ สะพานยาว ก็อยู่ท้ายรถผม มาเร็ว รายการ ซื้อมา
พศปัจจุบัน
เนี่ย จ้ะก็ก็ สองสี่หกสองเหรอคะสองห้าหกสอง

ก็คิดว่าคงจะเป็นลอตเตอรี่หก หก หก หกสองอะไรเงี้ย
ก็เก่งแต่ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่เพราะมันไม่มีเจอ
ถามว่าสามหนึ่งมีไหม ไม่ได้แย่งกันไม่ได้แย่งกันครับได้ทุกคนครับอะนี่ของซ่อนให้แล้ว ของช่างเล็กลุงซ่อนให้แล้วนะ ด้วยกันนะ เอาสองเอาเอาเอาสองใบเฮ้ยของพี่ได้สามสิบล้านอะ เห็นที่ลงเฟซอะที่ต้นมะม่วงอะ ที่วันนี้วันนี้มาทำไม
หนูเอาเอาผลไม้มาถวาย
เพราะว่างวดที่แล้วขอเขาไปแล้ว ถูกแล้ว

ได้ของพ่อปู่จอมพ่อปู่ย่าจอมทอง

แต่เล่นเล่นเล่นหวยเยอะแต่เล่นเล่นราคา
ไม่เยอะ มีหลายเลข มีหลายเลข

แล้ววันนี้ได้เลขอะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเคลื่อนใช่ไหม

ได้ได้สี่หกมาค่ะ ได้สี่หก อะไรสี่หกคราวที่แล้วได้เจ็ดหกไหมเหรอ ได้หกเจ็ดหกเจ็ด เออได้เจ็ดหก วันนี้ได้สี่ได้สี่หก แต่